มาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายคุณผู้ชม
วันนี้เรายังคงเกาะติดประเด็นที่คุณผู้ชมหลายท่านยังคงสนใจอยู่

เพราะว่ามีการขยับเวลาข่าว
ออกมาเข้า สิบเอ็ดโมงสี่สิบ

ที่เดิมนั่นแหละเวลาประมาณเที่ยง
เรื่องของการทวงคืนผืนป่า
ผมพยายามจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เพราะว่าตีเหล็กต้องตีตอนร้อนเรื่องที่หนึ่ง
เรื่องที่สองที่พยายามพูดมาตลอดก็คือว่าช่วยให้คำตอบมาหน่อยว่า
สองปีที่ผ่านมา ที่รัฐบาลและคอสชพยายามเดินหน้าทวงคืนผืนป่า
ไปไล่ที่โน่นที่นี่ยึดที่นั่นที่นี่ ทำอะไรกันไปถึงไหน
อยู่ระหว่างการดำเนินคดียังไงบ้างอยู่ระหว่างการสอบสวน
อยู่ระหว่างการส่งฟ้องศาลยังไงบ้างคนจะได้รู้ความคืบหน้า
เพราะกลัวคนคนก็กลัวว่าเดี๋ยวเรื่องก็เงียบไปอีก
วันนี้มีคำตอบเอาจากกรมป่าไม้ก่อนนะครับ เรื่องทวงคืนผืนป่า
มีทั้งเรื่องกรมป่าไม้มีเรื่องเรื่องกรมอุทยาน
และมาล่าสุดก็มีเรื่องของสปก.ด้วย เอาที่เกี่ยวข้องกับกรมป่าไม้ก่อน
ได้คำตอบมาจากอธิบดีชลทิศสุรัสวดีครับ
ท่านให้ข้อมูลมาอย่างนี้ครับ บอกว่า นับตั้งแต่ เปิดยุทธการทวงคืนผืนป่า
เป็นต้นมา ในส่วนของชุดปฏิบัติการพยัคฆ์ไพรเนี่ย
ได้ร่วมกับงานทหารสามารถยึดคืนพื้นที่ได้แล้วนี่ ฟังนะฮะ
แปดหมื่นกับหกร้อยห้าสิบแปดไร่ตัวเลขกลมๆ
ฟ้องร้องดำเนินคดีได้ สองพันสองร้อยแปดสิบสาม คดี
สองพันสองร้อยแปดสิบสาม คดีมีผู้ต้องหาทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบเก้า คน
ส่วนคดีที่เกี่ยวกับการทำไม้เนี่ย
ได้ของกลางเป็นไม้ท่อนที่ถูกตัดสำเร็จแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ท่อน
แจ้งความดำเนินคดีได้ สองพันแปดร้อย คดีมีผู้ต้องหา หนึ่งพัน คน
นี่เอาตัวเลขกลมนะ อ้าวทีนี้ ดูต่อว่า
ภาพรวมที่ผ่านมาเนี่ย ข้อมูล การบุกรุกป่า
ทวงคืนผืนป่าเนี่ยทวงมาได้เท่าไหร่
คำตอบก็คือว่าที่ผ่านมา ชุดปฏิบัติการพยัคฆ์ภัยกรมป่าไม้
พบรีสอร์ทบ้านพักอย่างน้อย เก้าร้อยเจ็ดสิบ แห่ง
บุกรุกพื้นที่ป่า เก้าร้อยเจ็ดสิบ แห่งนะ
พบมากที่สุดในภาคกลางภาคกลางนี่บุกรุกตั้งห้าร้อยแห่ง
รองลงมาภาคใต้สองร้อยแห่งภาคเหนือหนึ่งร้อยห้าสิบ
ภาคอีสาน แปดสิบ ภาคตะวันออกอีก สี่สิบ
ถามว่าที่ผ่านมาเนี่ย
กรมป่าไม้ ได้ยาดีมาจากไหน
ซึ่งสามารถยึดอะไรต่ออะไรได้เยอะขนาดนี้
ตอบว่า ได้รับความร่วมมือกับศูนย์ประสานการปฏิบัติการที่สี่ของกอรมน.
ร่วมมือกับกรมอุทยานแห่งชาติ
ร่วมมือกับกรมสอบสวนคดีพิเศษร่วมมือกับปปง.
ร่วมมือกับปปทร่วมมือกับกองปราบ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็มีทหารเข้ามาช่วยด้วย
ฉะนั้นที่กล้าทำอะไรได้ในช่วงนี้เนี่ย
เพราะว่า ทหารเข้าเข้ามามีส่วนสำคัญในการช่วยเหลือ
ทีนี้ ถามว่า สถานที่ บุกรุก
ทั้ง เก้าร้อยเจ็ดสิบ แห่งเนี่ย
เป็นการสร้างความเสียหายในพื้นที่ป่าอย่างประเมินไม่ได้
เขาเลยกำหนดว่า ให้เวลาผู้บุกรุกเก้าสิบวัน เนี่ย
สิ้นเดือนกันยาที่จะถึงเนี่ย
จะต้องทราบที่มาของเอกสารสิทธิ์
ไม่ว่าจะเป็นโฉนดไม่ว่าจะเป็นนสสามก
ว่าได้มาโดยชอบหรือมาได้มาโดยไม่ชอบ
ได้มาโดยชอบหรือได้มาโดยไม่ชอบ ทีนี้ ถามว่า กรมป่าไม้
ตั้งเป้าไว้ จะยึดได้เท่าไหร่ ยึดแล้วเอายังไงต่อ อ่ายึด
แล้วเอายังไงต่อคำตอบก็คือว่า กรมป่าไม้ตั้งเป้าว่า
ต้องยึดคืนให้ได้จำนวนสองแสนไร่ทั่วประเทศ จากนั้นก็จะ
ดำเนินการฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ และพื้นที่สำหรับภาค
เหนือซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญของต้นทางเนี่ยจะเน้นปลูกไม้ยืน
ต้นที่เคยมีอยู่ในป่าธรรมชาติท้องถิ่นเดิม ส่วนภาค
ตะวันออกเชียงเหนือเนี่ย พอหลังจากยึดได้แล้วจะเน้นการ
ฟื้นฟูแบบอุตสาหกรรมป่าไม้ให้ชาวบ้านร่วมปลูกต้นไม้มี
เนี้ย ฉะนั้น นี่ก็เป็นแนวทาง ทีนี้ หลังจากนี้ไปเป้าหมายครั้ง
ต่อไปในการทวงผืนป่า เอาที่ไหน โน่นนะฮะภาคใต้ครับ
พื้นที่ภาคใต้ พื้นที่ภาคใต้เนี่ยเขาบอกว่าจัดการยาก
มีผู้อิทธิพลครอบครองพื้นที่น่ากังขา กอบโกยผลประโยชน์มายาวนาน
แล้วที่จะต้องดำเนินการก็คือว่า มีพื้นที่อยู่ราวประมาณ สามพัน ไร่
นอกจากป่าทั่วไปแล้วเนี่ยสวนยางพารา ก็มีปัญหา
ก็คือว่าอีก สามพัน ไร่สำหรับสวนยาง
ทีนี้ ถามว่าการบุกรุกเข้าไปสร้างบ้านพักรีสอร์ทโรงแรม
ภาคใต้มีไม่มากครับมีไม่มาก
ฉะนั้นเดือนนี้กรกฎาสิงหา กรมป่าไม้จะลุยภาคใต้
ทั้งหมดเนี่ยอธิบดีกรมชลทิศบอกว่า ใครมีเอกสารสิทธิ์ได้มามิชอบ
อันนี้ไม่มีปัญหาจะต้องถูกเพิกถอนทันที
แต่ถ้าไม่มีเอกสารสิทธิ์
ใช้พรบป่าสงวนปี สองพันห้าร้อยเจ็ด มีอยู่มาตราหนึ่งมาตรา ยี่สิบห้า
ลื้อถอนได้ทันทีครับ
นี่คือประเด็นที่ ที่บอกว่า ตีเหล็กต้องตีตอนร้อน
อธิบดีบอกว่า ถ้าไม่ใช่รัฐบาลคอสช.
คงประสบปัญหามากกว่านี้เยอะ
ถ้าเป็นรัฐบาลภาวะปกติมาจากนักการเมือง
คนพวกนี้จะอิงแอบอยู่กับอำนาจทาง
การเมืองอิงแอบอยู่กับอำนาจของข้าราชการการเมืองส่วนท้องถิ่น

ก่อนที่รัฐบาลปกติจะกลับมาในระบอบประชาธิปไตย

มีฉะนั้นแล้วเนี่ยคนก็กังวลว่า เดี๋ยวก็กลับมารูปเดิมอีก
ฉะนั้นจะฟ้องร้องกันเท่าไหร่ยังไงต้องว่ากันไป
ช่วงนี้ข้าราชการเขาก็ต้องไม่กลัวใคร
นี่เรื่องเฉพาะในกรมป่าไม้
มาก็คือว่ากรมอุทยานแห่งชาติ
กรมอุทยานแห่งชาติเขาก็ดำเนินการไป
เดี๋ยวอธิบดีคงจะตอบมาว่าทำอะไรไปถึงไหนยังไง
แต่เอาคำตอบจากกรมป่าไม้ก่อน
ถัดมาก็คือว่าการบุกรุกพื้นที่สปกร
พื้นที่สปกรเนี่ยกฎหมายไม่สามารถที่จะไปรื้อถอนได้
เพราะว่ากฎหมายเขาเห็นว่าเป็นเรื่องของเกษตรกรบุกรุก
เขาก็ไม่อยากจะไปทำอะไรที่รุนแรงเหมือนกับการบุกลุกป่าไม้
แต่ว่าจากนี้ไปเนี่ยน่าจะมีการออกมาตรา สี่สิบ
เพื่อจะให้สปกรเข้าไปรื้อถอนได้
นี่คือกระบวนการทวงคืนผืนป่าที่ผมย้ำมาตลอดว่า
ตีเหล็กต้องตีตอนร้อน
เอาอีกนิดนึงแถม เรื่องของนางไก่หรือหญิงไก่อะไรเนี่ย
มีคนสงสัยในข่าวเมื่อสักครู่
บอกว่าไปได้พาสปอร์ตราชการมายังไง
สีน้ำเงินขอทำความเข้าใจนิดเดียว
พาสปอร์ตสีน้ำเงินเนี่ยไม่ใช่เฉพาะข้าราชการนะครับที่ได้
ข้าราชการการเมืองสส ก็ได้ด้วย
แล้วที่เป็นช่องทางที่ได้ได้กันมากที่สุดก็คือว่า
เวลาสอสอในสภาเขามีกรรมธิการ
เขาจะเดินทางไปต่างประเทศกัน
บรรดาที่ปรึกษาผู้ชำนาญการที่อยู่ ในกรรมธิการชุดนั้นๆเนี่ย

ฉะนั้นทางสภาก็เห็นว่าเมื่อมาเป็นที่ปรึกษา
มาเป็นนักวิชาการอยู่ในคณะกรรมธิการ
สภาก็จะทำหนังสือไปถึงกรมศูนย์
ว่าบุคคลที่มีรายชื่อต่อไปนี้
จะเดินทางไปกับกรรมธิการเพื่อให้มีความสะดวก

ใครที่มีชื่ออยู่ในนี้

บางที สามี สามี เป็นกรรมธิการที่ปรึกษาผู้ชำนาญการ

ก็มีชื่อมาเป็นพาสปอร์ตสีน้ำเงินด้วย
ฉะนั้นอย่าไปพุ่งเป้าว่าพาสปอร์ตสีน้ำเงินเนี่ย

เป็นข้าราชการอะไรที่เกี่ยวข้องในสภา

ฉะนั้นนางไก่จะใช้ช่องทางยังไงไม่รู้
รู้แต่บอกว่าไม่ใช่เฉพาะข้าราชการอย่างเดียวครับคุณก๊อฟฟุดาวครับครับ ครับ ล่วง ค่ะ
เรื่องของการทวงคือผืนป่าตอนนี้ถือว่าเหล็กเนี่ยร้อนแล้วใช่ไหมครับ

ผมก็เรียกร้องมาเยอะว่าทำอะไรไปถึงไหนอธิบดีท่านก็ตอบมา
ก็เหลือแต่กรมอุทยานกับสปกร